ส่วนคนนี้ก็งานเข้าของจริงคุณผู้ชมค่ะ
จำเพลงดังได้ไหมณหน้าทอง

ของคุณโจอี้ภูวสินนั่นเองค่ะ
เจ้าของเพลงดังหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เจ้าตัวขอท้าทายอำนาจเมตตามหานิยม
ทวิตข้อความไปบอกว่าถ้าเพลงขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง
เดี๋ยวขอแปะทองเลยครึ่งตัว

หน้าทองมันฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองยอดวิวตอนนี้นะฮะ

โอ้โหแล้วเพลงนี้ก็เลยติดเทรนด์อันดับหนึ่งในยูทูปอีก

คอมเมนต์ทวงสัญญาไหนอะทองครึ่งตัว
เพราะหนุ่มโจอี้ก็บอกว่าเอายังไงกันดีล่ะทีนี้
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐเจอโจอี้ค่ะ

คอนเสิร์ตเปิดหนังกลางแปลงที่สวนรถไฟ
เจ้าตัวประกาศรับคำท้าแฟนคลับนะ
กล้าพูดก็ต้องกล้ารับคำท้าค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้กำลังจะไปเหมาทอง

แปะหน้าทองเนี่ยแปะทองโชว์กันเลย

ถ้าณหน้าทองโกยหนึ่งร้อยล้านวิวแล้วแล้วก็
เซอร์ไพรส์ให้แฟนรอรับชมให้เต็มตาไปเลยจ้า

เพราะว่า เลทมานานแล้วเลทมานานแล้วสิบเก้า สิบเก้าเดือนนี้ครับเดี๋ยวจะทาทองทั้งตัวแล้ว
เพราะว่าได้ไปเม้นต์แบบโอ้ไม่น่าเลยพลาดน่าจะเป็นที่หน้าที่บ้านครับที่บ้านเลย
คือก็จะมีการไป live session ไปแจมกันเล่นดนตรีกันนะครับ

นี่พยายามดูอยู่ว่ายอดวิวเท่าไหร่ทะยานไม่หยุดไม่กล้านับเลย
คุณผู้ชมค่ะเยอะมากนะคะหวังว่าวันนี้วันนี้สิบเก้านะรอดูนะ
แล้วเดี๋ยวถ้าร้อยล้านวิวเมื่อไหร่แล้วก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอน

ไม่รู้สินะไม่แน่นะแม่